ผู้ชมครับมีกลุ่มคนงานในค่ำคนงานแถวสมุทรปราการนะครับ

เอะอะไม่พอใจอะไรก็ไล่ทำร้ายเข้าไปทั่ว
ล่าสุดไปทำร้ายเขาจนบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ตำรวจเนี่ยบุกมาคุมตัวถึงแคมป์คนงานเลยนะครับ

เฮ้ยนี่ตำรวจ

อย่าให้ต้องเข้าไปเอง

เรียกออกมาเรียกออกมา

อยู่เฉย อยู่เฉย

มานี่นั่งลงนั่งลงนั่งลง

ขึ้นก่อนลุกขึ้นลุกขึ้นก่อน
นี่ฮะคนงานในแคมป์บอกโอ้โหตอน ไปกลางทำร้ายเขาเนี่ยเก่งจังเลย

พอตำรวจมาไม่กล้าออกจากห้อง

หลังได้รับแจ้งเหตุก็มาจับกลุ่ม
กลุ่มคนงานก่อสร้างนะฮะเพื่อนำตัวไปสอบสวนดำเนินคดี
คนงานกลุ่มนี้ไปทำร้ายร่างกายนายสมพรอายุสามสิบสี่ปีที่เป็นช่างประปา
ซึ่งเป็นคนงานในแคมป์เดียวกันนี่แหละจนเขาบาดเจ็บสาหัส
มีแผลแบบลึกนะฮะ นี่ดูสิฮะ แถวแผ่นหลังด้านซ้ายเนี่ยยาว สิบห้าถึงยี่สิบเซนติเมตรนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับนี่ฮะนายสมพรเป็นแคมป์ที่พักคนงาน
แถวซอยบางเพลียงพัฒนาตะบนบางเพลียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
ตำรวจต้องมากันหลายคนเพราะว่าคนก่อเหตุมีเยอะนะฮะหลายคนนะฮะ
แล้วตอนนั้นก็คาดว่ามีอาวุธด้วย แล้วก็มีปืนอยู่ในห้องด้วย
พอคุมตัวได้นะครับบางคนนี่ไปขู่ตำรวจอีกนะ
บอกนี่ทำเกินกว่าเหตุนะครับเนี่ย
ชกต่อยกันยกกำลังอะไรมามากมาย

นะฮะ วันนี้ติไปตามเรื่องนะครับ ติกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ไปที่แคมป์คนงานจุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับคนที่บาดเจ็บแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
นี่คุณวันดีนะครับ คุณวันดีบอกว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุมีอยู่ห้าคน
เป็นคนงานที่อยู่ในทีมปั้นจันทร์คือรับจ้างตอกเสาเข็ม
เข้ามาทำงานแล้วก็อยู่ในแคมป์ได้สัปดาห์เดียวแต่พอมาถึงเนี่ยจับกลุ่มกันดื่มเหล้า
หาเรื่องคนงานคนอื่นอื่นในแคมป์ ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา ไปต่อยคนงานนะ
แล้วหัวหน้างานเนี่ยเข้ามาห้าม ยังถามหัวหน้างานที่เข้ามาห้ามบอกหรือจะเอา
ดูสิฮะ จนสามีของคุณวันดีอะเขาทนไม่ไหวเขาก็เข้าไปห้าม
แล้วก็แยกย้ายกัน ตอนค่ำนะ พอเที่ยงคืน กลุ่มพวกนี้
ทีนี้ไปรุมชกต่อยเขาอีกแล้ว ก็คือคุณสมพรที่โดนแล้วโดนมีดเนี่ย
ฟันเข้าแผ่นหลังจนบาดเจ็บสาหัส หลังจากนั้นกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก็เลยตะโกนกลับไปบอกนี่วันหนึ่งทำร้ายนี่สองคนแล้วนะ พอได้ยินแบบนั้นไอ้พวกนั้นเนี่ยก็เลยเข้ามานะฮะ แล้วคุณวันดีก็เข้าไปห้ามแต่กลับถูกชี้หน้าด่าบอกอย่ามายุ่ง ด้วยความกลัวก็เลยกลับเข้าห้องแล้วก็โทรแจ้งหัวหน้างาน อ่านี่ เธอก็โดนนะฮะ กลุ่มผู้ก่อเหตุมีทั้งมีดทั้งไม้ไอ้กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ยตอนที่เธอหนีกลับห้องเนี่ยมันบุกมาที่ห้องเอาถัง นี่ ค่ะ

ส่วนสามีของคุณวันดีนะครับเขาชื่อคุณแอร์นะ
ก็โชว์รอยแผลที่ถูกมีดฟันเข้าแขนซ้ายให้ดู ตอนพยายามไปห้ามศึก อืม
พร้อมกับยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกับกลุ่มผู้ก่อเหตุมาก่อนนี่ขนาดนี่เห็นไหม
รอยสักมีอยู่นะเนี่ยโดนฟันเข้าไปนี่เป็นทางอย่างนี้เลย
คือเมื่อวานเนี่ยเห็นว่ากลุ่มคนก่อเหตุเนี่ยไปรุมทำร้ายคนงานในแคมป์ถึงสองรอบ
ก็เลยไปห้ามทั้งสองรอบก็เลยถูกทำร้ายแทนนะฮะถูกไล่ฟัน
ติไปที่สพคลองด่านนะครับได้คุยกับหนึ่งในกลุ่มฝั่งของผู้ก่อเหตุนะครับที่ถูกจับกลุ่มดำเนินคดีนะฮะ
ถูกจับไปตั้งแต่เมื่อคืน คนนี้ชื่อในตันนะ เขาบอกว่าเขาทำไปเนี่ยเพราะว่ามีปัญหากับคนเจ็บ
ส่วนอีกคนนึงนะ อยู่ในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ถูกจับมาเหมือนกัน
คนนี้เขาบอกเขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาไม่ได้ทำ

ทำไมถึงแบบว่าไปเหมือนไปรุมทำร้ายเขาพี่ ไม่ผมไม่ได้รุมแล้วพี่
แล้วแล้วมันมีปัญหาอะไรไหมครับ ไม่มี ไม่มี
ผมแค่ออกมาก่อนใครไงถึงมีรูปผมไป
ไหมคนคนเจ็บ ช่างประปา ไม่ทราบใช่ไหม จากนี้เอาไงต่อจะถูกไหมถูกไหม ไม่ใช่ไหม ไม่ทราบไม่รู้จักครับ ไม่ครับ แล้วนี้ตำรวจเขาแจ้งมีแจ้งข้อหาอะไรไหม เราไม่มีข้อหาใช่ไหม ไม่ผมไม่มีข้อหาอะไร ผมไม่ได้เป็นคน ฟัน ฟันเขา คนนี้เขาบอกเขามีรูปยืนยันว่า
เขาไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุนะฮะตำรวจยัง

นะครับตอนนี้กำลังรอใบรับรองแพทย์ของคนเจ็บก็คือนายสมพรหรือว่าคนอื่นๆที่ถูกทำร้ายนะฮะเดี๋ยวจะสอบสวนขยายผลแล้วก็แจ้งข้อหาต่อไป